ท่านผู้ชมครับมาดูเรื่องราวที่เกิดขึ้นกับผู้หญิงคนหนึ่ง
หายตัวไปนะครับตั้งแต่สิบสองพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ตอนนั้นอายุสี่สิบแปดปีนะครับ ค่ะ
ชื่อนางสุมาลีแสงเดือนชื่อเล่นชื่อเหม๋ยนะครับ
ลูกชายก็ไปแจ้งความคนหายเอาไว้นะครับหายไปที่จังหวัดสุรินทร์นะครับ
จุดสุดท้ายที่พบคือขับรถกระบะสีบรอนทองออกจากห้องเช่าแห่งหนึ่ง
ในเขตอำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์ แล้วก็หายไปนะครับ
กระทั่งลูกชายไปแจ้งความแล้วก็มันเงียบนะครับ
ก็เลยต้องติดต่อไปยังมูลนิธิกระจกเงาเพื่อประกาศตามหา นะฮะ
ปรากฏว่าบ่ายเมื่อวานนี้ ตำรวจสพเมืองสุรินทร์
ได้แจ้งเบาะแสมายังมูลนิธิกระจกเงาแล้วก็ครอบครัวของนางสุมาลี
บอกว่าขอให้มาพบ ท่านผู้บังคับการกองทะเบียนประวัติอาทยากร
และเลขานุการคณะกรรมการบริหารจัดการคนหาย
และศพนิรนามของสำนักงานตำรวจแห่งชาติหน่อย ค่ะ
ก็คือพลตมตรีไตรรงผิวพันธ์นะฮะพอมาพบก็ตำรวจก็ได้แจ้งให้กับลูกชายของนางสุมาลีแสงเดือน
ทราบว่า พบรถกระบะของนางสุมาลีถูกนำไปจอดทิ้งไว้กลางทุ่งนา
ห่างจากห้องเช่าที่พักประมาณสิบกิโลเมตรนะครับ ซึ่ง พบเมื่อ สิบสาม พฤศจิกายน
คือเขาหายไปสิบสองพฤศจิกายนสองพัน
หายังไงก็หาไม่เจอนะครับเพราะว่าอยู่ในพื้นที่จังหวัดสุรินทร์
ที่แจ้งความคนหายเอาไว้ตามหาอยู่
เนี่ยปีนี้ปีหกสองคุณเขียนมาสอน สี่ปี สี่ปีอะนะ
ตำรวจประสานมายังมูลนิธิกระจกเงาว่า
พบหลักฐานแล้วนะน่าจะเป็นคนนี้นี่แหละที่หายไปอะนางสุมาลีแสงเดือนอะ
แต่ว่าพบตั้งแต่ตอนนู้นสิบสามพฤศจิกายนปีสองพันห้าร้อย
ห่างจากห้องเช่าไปสิบกิโลเมตร
ในรถตอนนั้นมีคราบเลือดติดอยู่ที่เบาะนั่งฝั่งคนขับ
แล้วก็บริเวณคอนโซลหน้ารถแต่ที่รถไม่เจอนางสุมาลี
ไม่มีร่องรอยถูกลื้อค้น นะครับ
ตำรวจสพท่าตูมจังหวัดมหาสรคาม
ประสานมายังสพเมืองจังหวัดสุรินทร์ว่าไปเจอศพนางสุมาลี
ที่ประกาศคนหายตามหากันเนี่ยถูกฆ่าทิ้งไว้ในพงหญ้าข้างทาง
อำเภอท่าตูม เมื่อวันเดียวกันกับที่พบรถกระบะนั่นแหละ
คือสิบสามพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยห้าสิบแปด หายตัวไป เพียงแค่หนึ่งวัน
แต่ทีนี้ทางลูกของผู้ที่ศูนย์หายแล้วก็พบว่าตายแล้วเนี่ยนะ
เขาก็แปลกใจไงว่าเฮ้ย เพียงแค่วันเดียวคุณก็พบ
คดีผู้หญิงคนหนึ่งถูกฆ่าทิ้งพงหญ้ามีรถกระบะคันหนึ่งถูกจอดทิ้งไว้
แค่วันเดียวอะหลังจากที่แจ้งความคนหายอะ แต่มหาสรคาม กับ สุรินทร์
คุณไม่ประสานเรื่องข้อมูลการแจ้งความคนหายกันเลยเหรอ
ค่ะ สี่ปีเออ ปล่อยทิ้งไว้สี่ปีเนี่ยสี่ปีนี่เขาเจอคือ
ตำรวจที่ทำงานด้านกองทะเบียนประวัติอาทยากรแล้วก็การบริหารจัดการคนหายและศพนิรนามเนี่ย
เขาประสานว่าเออตรวจสอบแล้วเนี่ยน่าจะใช่คนนี้นะ
ลองเรียกญาติเรียกลูกเขามาดูหน่อย แล้วก็พบว่าเออใช่ อืม ค่ะ
แล้วทำไมไม่ตามหาตั้งแต่ตอนนั้นวันที่เจอศพนึกออกไหม
ถูกต้อง เนี่ยครับ นายปราโมทหอมดอกพุธอายุสามสิบสองปีลูกชายของผู้ตายนะครับ ค่ะ
แล้วก็ภรรยาด้วยเขาบอกว่าเขาเกิดคำถามมาก
ปีที่ผ่านมาทำไมตำรวจไม่แจ้งข้อมูลให้ครอบครัวทราบตั้งแต่แรก
หากเขาไม่เอาเรื่องไปร้องต่อมูลนิธิกระจกเงาเพื่อให้ตามหาในลักษณะคนหายแบบนี้
ว่าแม่เขาหายเนี่ยเขาจะรู้ไหมว่าแม่เขาเนี่ยถูกฆ่าตายไปแล้ว
แล้วก็เจอศพตั้งแต่หลังวันที่แจ้งคนหายที่สุรินทร์แค่วันเดียว
แต่ไปเจอศพอยู่ในท้องที่ท่าตูมมหาสรคามเขาแจ้งความคนหายที่สพเมืองจังหวัดสุรินทร์
ลูกชายบอกว่า เคยถามเพื่อนร่วมงานของแม่นะ ทำให้ทราบว่า ช่วงปีห้าสามถึงห้าแปดเนี่ย
แม่หายพฤศจิกายนห้าแปดนะค่ะเพื่อนแม่บอกว่าช่วงปีห้าสาม
แม่ไปรู้จักกับผู้ชายคนหนึ่งมีความสัมพันธ์ลึกซึ้งกันถึงขั้นจดทะเบียนสมรส
อยู่กินกันฉันสามีภรรยา ก่อนที่แม่จะหายตัวไปสิบสองพฤศจิกายน
แม่บอกกับเพื่อนว่าจะออกไปเคลียร์ปัญหากับผู้ชายคนนี้
แล้วแม่ก็หายไปเลย ก็เลยมั่นใจว่าในวันนั้นน่ะเมื่อสี่ปีที่แล้วที่แม่หายไปเนี่ย
แม่น่าจะถูกผู้ชายคนนั้นฆ่าแล้วก็เอาศพไปทิ้ง
ไม่เคยรู้ความเคลื่อนไหวของแม่เลยว่า ไปพบไปเจอกับผู้ชายคนใหม่แล้วก็สนิทสนมกันถึงขั้นจดทะเบียนสมรส
ค่ะ ติดตามว่าแม่ไปไหนทำไมถึงโทรไม่ติด ติดต่อไม่ได้ตอนนั้น แล้วก็มาเจอเพื่อนของแม่ก็เลยทราบเรื่องครับ แล้วแม่เราไปไหนอะฮะ ติดต่อไม่ได้อืมจากฟังที่ป้าเขาเล่าอะไรอย่าง
เพื่อนแม่เขาเล่าแล้วก็ รถอยู่ตกอยู่สภาพอย่างเงี้ยคือมันก็ไม่ใช่แบบหายไปเที่ยวหรือไปอะไร
ทำงานที่อื่น ใช่มันไม่ใช่อุบัติเหตุแน่ คุยกันแกก็ก็จะไปเคลียร์เรื่องนี้แหละกับผู้ชายคนนี้แหละ
ถ้าว่าแกอยากเลิกกันเนอะแกว่าแกไม่เอาแล้วแกไม่เอาแล้วผู้ชายคนนี้
เราไม่ค่อยรู้จักเขา เราไม่เคยรู้จักเขาเนอะไม่ค่อยสนิทกันผู้ชายคนนี้ไม่ค่อยสนิทกัน
แกอยู่แกอยู่คนเดียวอยู่คนเดียวนานทานก็มีลูกมาเล่นด้วยแล้วบางทีก็เออก็อยู่กับหมานะเขามีหมาเป็นเพื่อน
แต่แกไม่ได้มีบาดหมางอะไรกับใครใช่ไหม ไม่ไม่เคยพูดเราไม่เคยทะเลาะกันกับใคร เราอยู่กันแบบพี่แบบน้องไม่มีเรื่องกับใครมันก็จะมีเรื่องนี้แหละน่าจะเป็นเรื่องชู้สาวเนาะคือหึงหวง
แต่ปัญหาก็คือว่าต้องมาคลี่คดีกันหลังจากเกิดเหตุสี่ปีไงใช่ไหมผู้ชายคนนี้จะไปอยู่ที่ไหนแล้วก็ไม่รู้
คุณนัทพงศ์เรียบสันเทียผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีวันนี้ลงพื้นที่ไปที่จุดพบรถผู้ตายนะครับ
อยู่ที่กลางทุ่งนาในพื้นที่ ห่างจากห้องเช่าที่พักประมาณสิบกิโลเมตร
ในพื้นที่จังหวัดสุรินนะครับ ก็ พบว่าปัจจุบันกลายเป็นหมู่บ้านจัดสรรไปแล้ว
เมื่อสิบสามพฤศจิกายนปีสองพันห้าร้อยห้าสิบแปดเป็นทุ่งนาตอนนี้เป็นหมู่บ้านจัดสรรนะครับ
ชาวบ้านที่อยู่ในพื้นที่บอกว่าก็เพิ่งมาพักอาศัยกันไม่เคยรู้เรื่องมาก่อนเลยว่า
มันมีการพบรถกระบะแล้วมีคราบเลือดติดอยู่ถูกจอดทิ้งไว้เมื่อสิบสามพฤศจิกายนปีห้าแปด
เนี่ยฮะภาพเปรียบเทียบ ที่มีรถกระบะเนี่ยปีห้าแปด สิบสามพฤศจิกายน บ้านจัดสรรเนี่ยในปัจจุบันนะครับ
เราก็ไปสอบถามจากคนที่เขาเจอรถกระบะในวันนั้นเลยนะ ชื่อว่าคุณอำนวย
เขาบอกว่าวันนั้นเขาเจอรถกระบะจอดทิ้งอยู่กลางทุ่งนาประมาณเก้าโมงเช้าสิบสามพฤศจิกายนสองพันห้า
ไปดูในรถเห็นมีกระเป๋าหนึ่งใบวางอยู่ที่ประตูล็อก
ก็เลยแจ้งผู้ใหญ่บ้านให้มาตรวจสอบนะครับผู้ใหญ่บ้านก็บอกตำรวจให้มาตรวจสอบ
ไปตัดย่าให้วัว ไปเจอสภาพเป็นยังไงบ้างวันนั้น

นนอีก น่าจะตกช่วง ประมาณ ตีสองตีสามนี่แหละ

เลี้ยงเสร็จ ไม่มีใครรู้ ไม่เห็นสภาพรถตกตอนเช้านั่นแหละ
ทีนี้ก็ต้องมาไล่กันเรื่องการติดตามตัวผู้ต้องหาแล้ว
เพราะว่าสภาพศพของเขาคือไม่ใช่ว่าเสียชีวิตแบบไม่ได้ถูกทำร้ายไง
มีเชือกรัดคอมีอะไรไง
ฆ่าทิ้งไว้อะแล้วก็รถก็จอดทิ้งไว้อีกจุดหนึ่งนะครับ
ตำรวจสพเมืองสุรินที่เริ่มต้นคดีในการแจ้งความคนหายเอาไว้บอกว่า
เดี๋ยวก็ต้องประสานกับท้องที่สพท่าตูมที่เจอศพ
ก็ต้องมาประสานกันทั้งหมดนะครับว่าตกลงแล้วจะไปไล่ตรงไหน
คดีโดยเฉพาะชายต้องสงสัยคนนั้นที่ผู้ตายบอกว่าเดี๋ยวจะไปเคลียร์ปัญหานะครับ
ตอนนี้ก็ต้องรอผลการตรวจ ดี เอ็น เอ ของนายปราโมทลูกชายกับ นางสุมาลีด้วยนะครับ
ที่ต้องตรวจดีเอนเอเนี่ยจะตรวจจากชิ้นส่วนกระดูกนะ ค่ะ
เพราะว่าศพเนี่ยคือเผาไปแล้ว เผาในฐานะศพไร้ญาตินะ
ทำพิธีชาปนกิจร่วมกับศพรายญาติศพอื่นไปแล้ว เพราะมันสี่ปีแล้ว ค่ะ
มันตลกร้ายไหมล่ะคุณเขียนมาสอนเนี่ยลูกชายก็บอกว่าโอ้โห
แล้วจะขายปริศนาการเสียชีวิตของแม่เขาแบบไหนอะไรยังไงนะ
แต่ว่าจากข้อมูลของตำรวจนะครับนางสุมาลีถูกคนร้าย
เชือกรัดคอทำร้ายด้วยวัตถุนะทำให้เสียชีวิตแล้วก็ทิ้งศพเอาไว้
ตอนนี้ก็กำลัง เร่งขยายผลเพื่อจะคลี่คลายคดีอยู่
โอ้โห แต่ไม่รู้ว่าพยานหลักฐานอะไรมันยังหลงเหลือขนาดไหนไง
ใช่แล้วชายคนนี้ลูกชายก็ไม่เคยเจอใช่
ก็มีแค่เพื่อนที่พอจะเห็นบ้างแต่ก็ไม่รู้ว่าผ่านมาสี่ปีแล้วจะไปอยู่ที่ไหนแล้วนะครับ